ช่วยเล่าเหตุการณ์นิดนึงได้ไหมว่าวันนั้นมันมีอะไรเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ อ๋อจริงๆลุงไม่รู้รายละเอียด
มากมายนะ แต่เห็นว่า มีตำรวจมามีเหตุในหมู่บ้านแค่นั้น
ลุงก็เพิ่งจะนึกย้อนไปว่าเออ
เมื่อวานมีคนมาให้เรียกแท็กซี่ให้ใช่ไหม คือตำรวจเขาจะมาหลังหลังเห็น
ตุการณ์วันหนึ่งใช่ไหมล่ะ เพราะว่า เขาจะมาสอบถามเรื่องกล้องเรื่องอะไร
ลุงก็บอกเขามาให้มาติดต่อกับนิติช่วง เย็นเย็นเพราะไม่มีใครอยู่
เขาก็นัดกันนัดหมายก็ให้เบอร์โทรเขาก็โทรนัดกัน
เขาก็มาประมาณเกือบจะสามทุ่มเขามาเปิดหากล้อง
แต่ลุงมานึกย้อนหลังได้เออเมื่อวานนี้เห็นผู้หญิงออกมาเรียกแท็กซี่ให้แบบหมดแรงอะ
อ่อนแรงก็ลุงก็เดินไปเรียกแท็กซี่ให้ใช่ไหม
กลับมาก็แท็กซี่ก็วนตู้มันก็ขึ้นไปแล้ว
สภาพของผู้หญิงเป็นยังไงบ้างพี่ เหนื่อย

ไม่รู้นะเขาเดินดีอยู่แต่ว่าเดินแบบเหนื่อย
อาจจะกินมานานแล้วมันไม่ออกอาการเท่าไหร่
คือทิ้งตัวเลยใช่ไหมครับ นั่งแบบ

คือคือมีสติแต่ว่าอ่อนแรง

แต่ว่าถามยังตอบได้อยู่ใช่ไหมครับ

เขาบอกไปเรียบทางด่วนรามอินทรา
ลุงก็ไปเรียกแท็กซี่ให้แค่นั้นลุงได้ถามคำเดียวแค่นั้น
แต่ว่าเวลาเราถามอะไรเขาก็ตอบเราได้หมด ได้

ตอนนั้นเขาเดินขึ้นแท็กซี่เองหรือว่ามีคนประคอง ขึ้น

พอแท็กซี่มาจอดก็จอดติดกับเก้าอี้ตัวนี้ใช่ไหม

ปกติคนมันจะต้องเดินไปเรียกรถได้ตรงนี้ใช่ไหม

ถ้าปกติเขาไม่แวะคุยกับเราหรอกพวกนี้
อืมไม่ไม่เมานี่คือเมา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

นานนานจะนานจะมีผู้หญิงมา
แบบนี้ แต่ปกติก็กินอยู่ทุกวัน แต่แต่แต่วันแต่วันที่เขาพาผู้หญิงมาลุงเห็นไหมว่ามีใครมาบ้างอะไร ไม่

เพราะเขาอาจจะมาตอนลุงออกเวรเลยนะ

แต่ว่าวันนั้นมีผู้หญิงเดินมาหาลุงตรงนี้

คนเดียวแต่ที่เหลือก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะ

ปาร์ตี้ปกติเขาจัดเสียงดังไหมครับบ้านนั้น ก็

คนในใกล้ๆบ้านเขานะ

หนึ่งก็หนึ่งเข้ามาลุงก็ต้องตามเข้าไป

เมื่อสองเดือนเห็นมารอบหนึ่ง

ย้อนกลับไปนิดนึงลุงขอถาม
รายละเอียดของผู้หญิงที่เดินมาหาลุงแป๊บนึง
ลักษณะที่เขาแต่งตัวเขาแต่งตัวยังไงครับลุง

โป่งขึ้นสูงๆหน่อย

อะไรเนี่ยแวบอยู่ แต่ว่า ยืนยันนะว่าเขามีสติพูดได้

เมายาเมาอะไรลุงลุงไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อ๋อแต่ว่าเมาอะเมาแน่ใช่ไหม

ดื่มมามากอาจจะอยากพักผ่อนอะไรแบบนี้
อ๋อ โอเคครับพี่ขอบคุณ มากครับลุงฮะขอบคุณมากครับผม ครับ